จะพาไปทานของกินที่หาทานได้ยากอยู่ที่ภาคใต้ที่จังหวัดสตูน
มันคืออะไรไปติดตามเลยในช่วงตลอดกิน

แต่นี่คือชื่อมัน ยาร่วงฮะเป็นเป็นแบบว่าเป็น ค่ะ

เขาบอกว่ามีมาตั้งแต่เดิมแล้วนะที่จังหวัดสตูน
เขาบอกว่าขนมชนิดนี้ถือว่าไม่ค่อยมีให้ทาน

ส่วนใหญ่เขาจะทำใน
งานมงคลงานแต่งหรืองานบุญตามชนบทเท่านั้นเอง
ทีมข่าวของเราไปเจอกับท่านนี้คุณเรนูนะฮะ
อายุห้าสิบเจ็ดปีเธอเป็นแม่ค้า อยู่ที่หมู่สองตำบลท่าแพอำเภอท่าแพจังหวัดสตูล
แม่ค้าบอกอย่างนี้สมัยเด็กคุณแม่น่ะมักจะทำกินและขายบ่อยแล้ว
และส่วนที่ทำเนี่ยสูตรของเธอเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการปรับสูตรจากเดิมของคุณแม่นะ
คือน้ำตาลตะโนดดีกว่าไงคือความหวานมันได้

ใช่ไหมน้ำตาลมะพร้าวก็ได้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าน้ำตาลตะโนดที่ใช้เนี่ย
กลิ่นความหอมมันจะโดดเด่นโดดเด่นมากกว่านั่นเอง
แล้วมันไม่ได้หวานมากจนเกินไปเขาว่าอย่างนั้นนะ

แล้วขายแผ่นละสิบบาท

ขายที่ตลาดนัดตอนเย็นวันพุธที่อำเภอละงูวันเสาร์อาทิตย
ที่ตลาดนัดดูสนอำเภอควนโดนแต่ละที่แต่ละวันไม่เหมือนกันนะ
แล้วก็จะขายตามงานแต่งงานต่างหรือว่างานบุญงานมงคล
งานนี้บอกเลยว่าถ้ามีโอกาสลองไปทานดูแล้วบอกผมที
ที่ในพื้นที่ของคุณผู้ชมในภาคใต้นั่นน่ะแต่ละที่เขาเรียกว่าอะไร

ยาร่วงมันคือ เม็ดมะม่วงหิมพานคือกาอยู่มันคือชื่อเรียกอีกอัน
เออ ดิฉันเคยได้ยิน

มีมากมายหลายชื่อด้วย พ่อซื้อมาแต่จำไม่ได้ว่าเขามีชื่อเรียกขนมชนิดนี้ไหมแต่ถ้ายาร่วงก็คือ
กายูก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานเฉย